ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับที่อุดรธานีนะครับ
ผู้ชายคนนึงเขากลับมาที่บ้าน แล้วเห็นรอยเท้าของผู้ชายอยู่ในห้องนอน
ที่บ้านก็มีแค่ภรรยากับพี่ชาย หึงระแวงพี่ชายอยู่แล้ว
ทีนี้ถึงขั้นฆ่ากันตายฆ่ากันตายเลยนะครับทุกผู้ชมครับพี่กับน้องนะครับ
นี่เป็นภาพที่สพเมืองอุดรธานีไปตรวจสอบนะครับ
หลังจากที่เกิดเหตุในบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่สามบ้านคำกลิ้งตะบนบ้านจันทร์
มีคนถูกยิงเสียชีวิตทีแรกเนี่ยบาดเจ็บแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ถูกยิงที่บ้านเนี่ยตรงจุดประตูหลังบ้านนะครับบ้านเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวยกพื้นสูง
ผู้ที่ถูกยิงบาดเจ็บแล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนจะเสียชีวิต
ชื่อนายสาธิตอายุสามสิบปีนี่คือบ้านที่เกิดเหตุ
ถูกยิงเข้ากลางหน้าอกหนึ่งนัดส่วนคนยิงคือน้องชายนะ
น้องชายชื่อนายสมคิตพี่ชายชื่อนายสาธิตนะครับ
น้องชายชื่อนายสมคิตอายุยี่สิบแปดปีอยู่บ้านเดียวกัน
หลังจากก่อเหตุแล้วนั่งรอมอบตัวอยู่กับตำรวจอยู่ที่บ้านนะครับ
ไม่ได้หลบหนีไปไหนนายสมคิตที่เป็นมือปืนบอกว่า
เขามีภรรยากับลูกหนึ่งคนอยู่ที่บ้านหลังนี้กับพ่อและแม่
แล้วก็มีพี่ชายด้วยพี่ชายไม่มีครอบครัวพี่ชายยังโสด
เมื่อสักสองสัปดาห์ก่อนเขาออกไปหาปลาทั้งคืน
กลับมาบ้านตอนเช้าเขาเห็นรอยเท้าผู้ชายอยู่ในห้องนอนของเขา
ตอนนั้นเขาก็ระแวงว่าภรรยาจะปันใจให้กับพี่ชายหรือเปล่า
ถามภรรยาเขาอ้างนะบอกว่าภรรยาไม่ตอบ
ภรรยาเอาแต่ยิ้มก็เลยยิ่งระแวงใหญ่ กลัวว่าจะถูกสวมเขาโดยพี่ชาย
ไปถามพี่ชายพี่ชายปฏิเสธ
ก่อนเกิดเหตุเมื่อวานนี้ตอนช่วงประมาณทุ่มหนึ่ง
นายสมคิตผู้ต้องหาบอกว่าเขานั่งดื่มเบียร์อยู่
ส่วนพี่ชายของเขาดื่มเหล้าอยู่ในบ้าน
ภรรยาเขากลับมาจากทำงานเขาก็เข้าไปคุยกับภรรยาในห้องนอนแล้วมีปากเสียงกันพี่ชายก็เดินเข้ามาในห้องนอนเขา
แล้วก็บอกว่าเลิกทะเลาะกันเถอะจะทะเลาะกันก็ทะเลาะกันไป
อย่าเอาพี่เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย แล้วก็เรียกเขาออกมาจากห้อง อืม
บอกมานี่สิ เขาอ้างว่าพอเขาเดินออกมาจากห้องไปหาพี่ชาย
พี่ชายทำร้ายเขาก่อนก็เลยเกิดเหตุชุลมุนเกิดขึ้น
เขาสู้ไม่ได้เลยชักปืนขึ้นมานะครับเป็นปืนไทยประดิษฐ์
พกอยู่ที่เอวพกติดตัวตลอดเวลาจ่อยิงใส่พี่ชายหนึ่งนัด
แต่พี่ชายใช้มือปัดออกเขาเลยยิงซ้ำอีกหนึ่งนัด
ทีนี้กระสุนเข้ากลางหน้าอกพี่พี่ล้มลงกองกับพื้น
หลังเกิดเหตุเขาเอาปืนไปทิ้งสระน้ำหลังบ้าน
แล้วก็แจ้งมีญาติญาติเนี่ยภรรยาเนี่ยเขาก็แจ้งตำรวจ
ให้มาพาพี่ชายไปโรงพยาบาลส่วนตัวเขาก็นั่งรออยู่ที่บ้าน

ขณะที่นางจันทรัฐภรรยาของคนก่อเหตุนะครับ
บอกว่าปมปัญหาบาดหมางมันเกิดมาจาก
สามีของเธอหวาดระแวง
กลัวว่าเธอจะเป็นชู้กับพี่ชาย

เนื่องจากก่อนหน้านี้สามีเห็นรอยเท้าคน

ก็เลยคิดว่าเป็นรอยเท้าพี่ชาย
แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่

แล้วทีนี้มันมีฝุ่นอยู่บนบ้าน

ค่ะแล้วเขาก็ถามว่าใครขึ้นมาบนบ้าน
เพราะว่าเขาก็คล้ายว่าเป็นคนสังเกต
ค่ะแล้วก็บอกว่าก็

พ่อก็ขึ้นไปแต่ว่าเขาไม่เชื่อ

อ้ายสิเฮ็ดเอาเบิดบ่ให้น้องยากนำ แต่ อืม
บ่มีบ่เคยเว้าบ่เคยเว้ากันหยัง อัน

ผู้หาเลี้ยงในครอบครัว น้องนี่ไม่ได้กินกับนอน
ที่บอกว่าไปโยนทิ้งไว้ที่บ่อน้ำ
ใกล้กับบ้านที่พักอยู่อะค่ะอืม
เบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พรุ่งนี้ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี
ควบคุมตัวนายสมคิตมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพตอนเก้าโมงเช้า
ค่ะครับก็นอกจากทำแผนแล้วหลักฐานในคดีที่สำคัญเนี่ยนี่ต้องหาให้เจอนะ

คดีไปหลุดในชั้นศาลเพราะว่าไม่มีหลักฐานสำคัญนะครับ